ตำรวจสพสตึกจังหวัดบุรีรำค่ะได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะ
ว่ามีลูกไล่ทำร้ายร่างกายแม่แท้ของตัวเอง
แม่เนี่ยต้องหนีหัวซุกหัวสุนไปหลบอยู่ในร้านค้า
แล้วก็ลูกคนนี้เนี่ยค่ะเหมือนกับคลุ้มคลั่ง
แย่งสร้อยคอทองคำของแม่ไปด้วย
เบื้องต้นนะคะได้ข้อมูลมาว่าเหมือนลูกคนนี้
ต้องเข้ารับการรักษาอาการทางจิตทางประสาท
แต่ไม่ยอมกินยาต่อเนื่องก็เลยคลุมคลั่ง
แต่แม่บอกไม่อยากจะเอาผิดลูกได้ไหม
ไม่ต้องเอาผิดทางคดีความหรอกเอาไปบำบัดดีกว่า
ตำรวจสพศึกจังหวัดบุรีรำก็สอบปากคำนะคะ
นางสาวสิริวัลพอกภูลหรือฟางอายุยี่สิบห้าปี
หลังจากฟางนี่แหละค่ะคลุ้มคลั่งทำลายข่าวของวิ่ง
จะทำร้ายแม่พยายามจะเอาสร้อยคอทองคำของแม่ไป
คุณแม่เนี่ยอายุหกสิบห้าแล้วคุณแม่บุญมียินดีรำ
แม่ต้องวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
วิ่งหนีไปซ่อนตัวอยู่ในร้านค้าแถวบ้านนะคะ

ตอนที่ตำรวจสอบปากคำอะนะฟางบอกว่าสร้อยนี้เป็นของฟางเอง ใช่อ้างว่า เนี่ยในมือเนี่ยนะ
กลัวว่าแม่จะเอาไปจำนำก็เลยไปแย่งเอาคืนมาแต่แม่ไม่ยอมให้เลยวิ่งไล่ตามแม่ไม่ได้จะทำร้ายแม่นะ อ้างแบบนี้ค่ะแต่ยอมรับว่าเสพยาเสพติดพอตรวจปัสสาวะก็ม่วงอะค่ะก็มีสารเสพติดในร่างกายจริงๆทีนี้ค่ะตัว
แม่นะคะคุณแม่บุญมีก็บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเช้า
แม่ออกไปรับจ้างตัดอ้อยตามปกติ พอเที่ยงก็ไปซื้อยาดองมานั่ง
ดื่มที่บ้านตั้งใจจะนั่งดื่มอะนะแล้วก็พักให้หายเหนื่อยช่วง
บ่ายจะกลับไปตัดอ้อยต่อดื่มยาดองแป๊บหนึ่งแม่บอกเริ่มเพลีย
ขึ้นไปห้องนอนชั้นสองของบ้านแล้วก็หลับไป จังหวะนั้นแหละค่ะ
ลูกสาวนั่งอยู่ข้างล่างเห็นแม่หลับ คาดว่าน่าจะรู้ว่าแม่มี
เงินมีทองคำติดตัวก็เลยเดินขึ้นไปบนห้องนอนของแม่อ้อมไปที่
หัวนอนแม่เปิดมุ้งค่ะมุดเข้าไปแล้วก็หยิบสร้อยคอทองคำที่
แม่ซ่อนไว้ในเสื้อชั้นในอะ หยิบออกไปเลยแล้วก็วิ่งไปหา
เพื่อนบ้านไปบอกเพื่อนบ้านว่าช่วยรับซื้อทองคำเส้นนี้หน่อยได้
ไหมขอสามพันพอจะไปซื้อยาบ้ามาเสพเพื่อนบ้านก็จะซื้ออยู่
แล้วนะแต่เพื่อนบ้านบอกว่ารอก่อนเดี๋ยวไปหยิบเงินมาให้ระหว่างที่
ฟางลูกสาวอะนะคะนั่งรอเงินเพื่อนบ้านรายนี้ตัดสินใจไปเรียก
คุณแม่ฟางมาไปเรียกแม่บุญมีมาแล้วก็เอาทองคืนแม่ไปเพื่อน
บ้านน่าจะรู้พฤติกรรมของลูกอะ คือเขาทำทีเป็นเป็นเหมือนว่าจะซื้อแต่ความจริงแล้วคือไปโทรเรียก
แม่ให้มา ครับ ใช่ไงเขารู้พฤติกรรมอยู่แล้ว แม่ก็เลยบอกว่าเดิมทีนะคะ
ฟางเนี่ยลูกสาวคนนี้เป็นคนดีก็ขยันทำงานเหมือนกับคนอื่นอื่น
นี่แหละแต่เมื่อสามปีก่อนไปอยู่กับสามีที่อยู่ในหมู่บ้านติด
กัน จากนั้นก็ไม่กลับมาบ้านอีกเลย จนเมื่อเนี่ยค่ะกลางปีเนี้ย
เมื่อเดือนกรกฎาคม ลูกสาวกลับมาบอกว่าสามีทิ้งขอมาอยู่กับแม่
พอมาอยู่กับแม่ปุ๊บแม่บอกว่าพฤติกรรมลูกสาวไม่เหมือนเดิมเลย
กลายเป็นคนขี่เกียจใหม่ทำงานชอบขโมยเงินแล้วขโมยของทุกอย่าง
ในบ้านหมดเลยนะคะ ผ้าห่มมุ้งที่นอนจานชามหม้อหายอะไรที่
เอาได้อะเอาไปหมดเลยเอาไปแลกเอาไปแลกยาเสพติดก่อน
หน้านี้เมื่อสองเดือนก่อนค่ะตัวลูกสาวเคยเมายาหลอนจุดไฟ
เผาบ้านมาแล้วอะ โชคดีที่ตอนนั้นมีคนมาช่วยนะคะทั้ง ครับ
ชาวบ้านทั้งลูกชายทุกคนเอือมระอาหมดนะคะ
ฉันไปตัดอ้อย ตัดไปตัดอ้อยก็มาก็นอน นอนกับลูกสาวก็
ไปล้วงกระเป๋าเอาทอง นอนอยู่ ตอนนั้นแม่นอนอยู่ที่ไหนครับ
ข้างบนบ้าน ลูกสาวก็นอน อ่าแล้วแล้วลูกสาวแม่อยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง มันก็เข้าขึ้นไปเอา ฉันก็นึกว่าแต่
ฉันทำตกฉันเมาเหล้าด้วย ฉันก็เดินหาจน ฉันก็มอง
เอานี่มันทองแม่นี่ มันก็หยิบคืนไม่ให้หรอกหนูจะเอา
ไปขาย ถ้ามันดีๆเหมือนแต่ก่อนนะฉันก็ให้ซื้อให้มัน
นั่นแหละแต่นี้มัน ก็เอาไปแลก ก็เอาไปแลกมาน่ะ มัน